ต่อกันเลยคนร้ายงัดตู้บริจาคภายในวัดแล้วก็เงินที่เขาทอดผ้าป่ากันอะ
ก็เอาไปนะคะที่วัดธาตุพระอารามหลวงจังหวัดขอนแก่น
คือคนร้ายเนี่ยก่อเหตุแล้วครั้งหนึ่งในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
หลังจากนั้นเนี่ยก็มาก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งช่วงตีสอง อืม
คือก่อเหตุซ้ำและไอ้ครั้งที่สองครั้งหลังนี่แหละเขาก็เลยจับกลุ่มได้นะคะ
เนี่ยค่ะมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ชัดเจนเลยนะคะ
เป็นวัยรุ่นเข้าไปงัดตู้บริจาคแล้วก็เงินต้นผ้าป่า
ภายในวัดธาตุพระอารามหลวงเขตเทศบาลนครขอนแก่น
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกวันอาทิตย์ได้เงินไป สองพัน บาท
ทางวัดแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองขอนแก่น
สุดท้ายเนี่ยตีสองวันก่อนก่อเหตุอีกซ้ำอีกไม่เข็ด
ก่อเหตุซ้ำอีกครั้งจนตำรวจจับได้ค่ะสามคน
ทั้งสามคนบอกว่าก็รับสารภาพละร่วมกันไปลักตู้บริจาคในวิหารเจดีจริงๆนำเงินไปซื้อยาเสพติดนำเงินไปใช้จ่ายชีวิตประจำวันก็
ต้องแจ้งข้อหารักทรัพย์ในสถานที่บูชาสาธารณะในเวลากลางคืน
ตั้งแต่สองคนขึ้นไปส่งไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ